ตามกันต่อหน่อยเชื่อว่าท่านยังตามอยู่นะฮะ
ที่ทำร้ายหลายสิ่งหลายอย่าง
กับสิบโทยิงเป็นอดีตทหารนะนะ
ที่ขอตัวเข้ามาทำงานเป็นคนรับใช้ที่บ้าน

จะไปแจ้งความเพิ่มเติมในพื้นที่ที่เพชรชบุรี
เพราะว่าเคยถูกทำร้ายที่นั่นด้วย
แล้วเป็นเพื่อนหนุ่มคนสนิทของสิบตำรวจโทยิงที่ลงมือ
ใช่ค่ะที่บอกว่าวันนี้จะมีตัวละครเพิ่มที่เป็นผู้ก่อเหตุ
เขาบอกว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยมาทำร้ายเธอ
อ้างว่าไม่อยากให้สิบตำรวจโทยิงคนนี้เจ็บมือ
เลยทำร้ายแทนลงมือเองลงมือแทน
อย่างนี้ก็ได้เหรอเอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่เป็นคลิปหลักฐานใหม่ที่เราได้มานะฮะ
ทหารหญิงเนี่ยต้องคลานเข่าเข้าไปหาคนในคลิป
พร้อมกับมีเสียงคนใกล้ชิด พูดในคลิปเอาไว้

แบบที่ท่านได้ยิน อดีตทหารหญิงผู้เสียหายนะครับ
ที่ถูกสิบตำรวจโทยิงกรสะสิบัวแย้ม
ตำรวจสังกัดสันติบาลทำร้ายร่างกาย

พาไปที่ไหนก็ยังถูกทำร้ายอีก
ไปหัวหินที่ชะอำเพชรชบุรีก็ถูกทำร้าย

รวมทั้งคลิปล่าสุดตรงนี้ที่วันนี้ต้องมาแจ้งความกัน

ทนายภัยศาลด้วยนะฮะที่พามานะครับ

เพื่อแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับ
เพื่อนชายคนสนิทของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
โดยทางผู้เสียหายบอกว่า

เป็นน้องชายของนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะ
ขอแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายอย่างทารุณกรรม

เคยถูกชายคนนี้ใช้ปืนตบหน้า

ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตตามร่างกาย
ใช้มีดจี้ใช้ไม้ตี

ไม้ตีเท่าที่จำได้เนี่ยอย่างน้อยห้าครั้ง
ถามว่าผู้ชายคนนี้เวลาไปกับสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
ทำไมต้องทำร้ายเธอด้วย

ไม่อยากให้กรสะสิเจ็บมือ
ถ้ามึงทำอยู่อะกูจะบอกอะไรให้นะ มึงคิด เสร็จแล้วผมจะได้คุย

ในส่วนตัวของผู้ชายใช่ไหมคะ
เขาเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำเองทำ

ทำไมถึงได้ทำคือวันนั้นเขาไม่พอใจเหรอคะหรืออะไร

บางทีหนูลืมของหรือว่าของในตู้เย็นมันหมดอายุอย่างนี้
แฟนเขารู้สึกว่าเขาโกรธหรือเขาโมโหอย่างนี้พอ

เขาก็จะบอกว่าเออไม่ต้องหรอก

ในตอนวินาทีที่ผู้ชายเอาที่ช็อตไฟฟ้าช็อตที่คอเราเนี่ยค่ะ
ผู้หญิงอยู่ในอาการยังไงหรือมีการห้ามปราม
เขาไปสั่งอะไรไหมคะ ไม่มีค่ะ

ยังบอกทิ้งท้ายกับเราเอาไว้นะฮะ
บอกว่าแม้ที่ผ่านมาเธอจะบาดเจ็บทั้งกายและใจ
แต่เธอก็ยังคิดเสมอว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นผู้มีบุญคุณนะฮะ
จนถึงตอนนี้เธอก็ยังห่วงนะ
ที่สิบตำรวจโทยิงกรสะสิ ถูกฝากขังระหว่างดำเนินคดีต้องไปอยู่ในเรือนจำ
เพราะเธอเคยทำงานเป็นลูกจ้างร้านกาแฟของเขา ค่ะ
แล้วเขามาถามว่าอยากเป็นทหารไหม เขาก็อุตส่าห์พาเข้าฝากเป็นทหารให้ได้
สุดท้ายจะขอตัวเธอมาทำงานเป็นทหารรับใช้ที่บ้านและทำร้ายหลายสิ่งหลายอย่างตั้งสองปีกว่า
แต่เธอบอกเธอก็ยังห่วง ก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญคุณ
คุณกันจอมพลังบอกว่าพฤติกรรมของ คนก่อเหตุก็คือ สิบตำรวจโทยิงกรศศิ
กับผู้ชายคนนั้นที่เป็นเพื่อนชายคนสนิทเนี่ย
ถือว่าโหดเยี่ยมเกินมนุษย์ โดยเฉพาะในคลิป ที่มีประโยคบอกว่าลงมือแทนแฟนสาว
เพราะกลัวแฟนเจ็บมือ นี่มันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอแทนที่จะห้ามกัน
แล้วไหนว่าเป็นเมียสว แต่มีเพื่อนชายอีกคนหนึ่ง ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ทนายความ
ที่มาช่วยในคดีนะครับบอกว่าในส่วนของการเข้ารับราชการ
ของสิบตำรวจโทยิงคนนี้ มันมีข้อสงสัยที่สังคมต้องการคำตอบ
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าใครเป็นคนเซ็นอนุญาต
และลงคำสั่งรับบรรจุเข้ารับราชการตำรวจ
ทั้งทั้งที่อายุเกิน อายุเขาไม่ให้เกินสามสิบห้าตอนรับ ค่ะ
เข้าไปตอนเท่าไหร่สามสิบหกใช่ไหม

ตามกฎระเบียบของคณะกรรมการราชการตำรวจ
อ้างว่าถ้าขาดแคลนตำแหน่งทางการบัญชีเนี่ย
แล้วมีบุคคลที่มีความสามารถอายุไม่เกินกำหนดเนี่ย

แต่ทำไมถึงต้องไปรับบุคคลที่เขาบอกต้องการตำแหน่งทางบัญชีในตอนนั้น

คนที่อายุไม่เกินแล้วมีความเชี่ยวชาญเรียนมาทางบัญชีก็มีตั้งเยอะแยะ

ทำไมต้องไปไปรับคนอายุเกิน
ที่สำคัญตำรวจยศสิบตำรวจโท
ทำไมถึงขอตัวทหารมาทำงานเป็นทหารรับใช้ที่บ้านได้
ทนายภัยศาลเรียกร้องว่าเรื่องนี้ทุกคนที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

รับราชการเกินอายุสามสิบห้าเนี่ยหลักๆเลยนะข้าราชการตำรวจนะเอาส่วนตำรวจก่อนมันต้องผ่านตลผ่านกตลนะครับต้องเป็นลูกของตัวข้าราชการที่เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นเชี่ยวชาญพิเศษนะครับแต่อันนี้เขาบอกปวส ขาดแคลนเชี่ยวชาญพิเศษบัญชีก็ดีตอบมาอย่างนี้ก็ดีแต่ก็ต้องตอบให้ด้วยว่าถ้าเป็นยศแค่สิบตำรวจโทหญิงเนี่ยสามารถขอทหารมาช่วยราชการได้เนี่ย
ใครขอใครเซ็นผมก็ย้ำเรื่องนี้แหละมือไหนเป็นมือที่มองไม่เห็น นะตอบด้วย
นี่ฮะถ้าดูเมื่อสักครู่นี้

เธอขอดูกราฟิกนี่ฮะ ปัจจุบันอายุสี่สิบ
เธอบอกว่าเธอเข้ารับราชการตำรวจ ตอนปี สองพันห้าร้อย
ถ้าลบกันไปเนี่ยเท่ากับว่าตอนนั้นอายุสามสิบแปดปี

แต่การรับสมัครเข้ารับราชการตำรวจปกติเขารับอายุสูงสุดไม่เกินสามสิบห้าปี
ค่ะ แต่ถ้าเกิน สามสิบห้า ปี มันต้องมีข้อยกเว้นในลักษณะที่เป็นวุฒิที่มันจำเป็นต่อหน่วยงานที่ขาดแคลน
ที่อยากจะรับขาดแคลนแบบตำแหน่งนั้นจริงอะไรอย่างนี้

ก็ตอนนั้นเนี่ยต้องการคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านบัญชี
แล้วกรสะสิเนี่ยเขาจบจบทางด้านบัญชีมา
ค่ะแต่เข้าไปเป็นทำบัญชีได้แป๊บเดียวนะคะ
แล้วก็โยกไปอีกก็ไม่เห็นได้ทำอะไรเกี่ยวกับบัญชีขนาดนั้นนะพี่อุ๋ย
ทนายภัยศาลก็เลยตั้งคำถามไงว่าเอาเนี่ยถ้าคุณบอกขาดแคลนตำแหน่งทางด้านบัญชี

ประเทศไทยเนี่ย ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านบัญชีแล้วอายุไม่เกินสามสิบห้า มันไม่มีแล้วเหรอ

มันหมดแล้วเหรอถึงต้องไปรับคนอายุสามสิบแปดที่เชี่ยวชาญด้านบัญชี

ก็เลยอยากรู้ว่าใครเป็นคนเซ็นเป็นคนรับกัน
ดูกฎระเบียบคณะกรรมการข้าราชการตำรวจอีกครั้งนะฮะ
ว่าด้วยคุณลักษณะต้องห้ามของการเป็นตำรวจพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดมาตราสี่สิบแปดวงเล็บหกในข้อที่สิบ
ระบุว่ามีอายุไม่เกินสามสิบห้าปีบริบูรณ์ในวันสอบหรือเข้าคัดเลือกนะฮะ
จะต้องมีอายุไม่เกินสามสิบห้าปีบริบูรณ์
และมีอายุ สามสิบห้า ปีบริบูรณ์ในวันปิดรับสมัคร
ยกเว้นแต่ผู้สมัครกลับเข้ารับราชการหรือโอนมาเป็นตำรวจ
แล้วก็มีระเบียบในบรรทัศน์ที่สิบห้าย่อหน้าสาม
ระบุว่าในกรณีหน่วยงานใดต้องการรับสมัครบุคคลที่อายุเกิน สามสิบห้า ปีขึ้นไป
ให้เสนอสำนักงานตำรวจแห่งชาติอนุมัติเป็นรายรายไป

มันก็เลยเกิดคำถามที่น่าสนใจว่า
ตำรวจโทยิงกรสะสิ อาจได้รับการเสนอชื่อ
เพื่อเข้ารับการพิจารณาในลักษณะพิเศษแบบเป็นรายไปหรือไม่

และใครเป็นคนรับคนเซ็นรับเนี่ย

มันต้องโยงไว้ให้สุดเลยอะ
ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ออกมาชี้แจงนะครับท่านผู้ชมครับ
กรณีของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
ที่สมัครเข้าเป็นตำรวจ ตอนสามสิบแปดเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ใช้วุฒิปวสอด้านบัญชี
เพราะต้องการคนที่เชี่ยวชาญด้านบัญชี
เขาอ้างแบบนี้นะคะทางตำรวจบอกว่าต้องการผู้เชี่ยวชาญ

ย้ายมาที่สันติบาลตอนเดือนกุมภาพันธ์ สองห้า
สำนักงานงบประมาณและการเงินของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่นะฮะ
โดยพิจารณาผู้มีคุณสมบัติตามวุฒิขาดแคลนนะครับ
ซึ่งตอนนั้นก็มีการโอนย้ายกัน
แล้วก็ ถูกขอตัวไปช่วยที่กอรมนภสี่ส่วนหน้าอีก
เป็นผู้ประสานงานวุฒิสภาอีก ของสวอีก
ก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้ทำบัญชีอะค่ะ
แต่เอาเป็นว่าเพื่อให้สิ้นข้อสงสัยนะครับ
วันนี้ที่ทางตำรวจเขาแถลงเนี่ยบอกว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่าการรับสิบตำรวจโทยิงกรสะสิเข้าเป็นตำรวจเนี่ยถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่

คือจริงๆเรามีตำรวจประมาณสองแสนกว่าคนนะฮะ
เราก็ใช้วิธีการที่เป็นหนึ่งในกระบวนการในการคัดเลือกคัดสรรคนเข้ามา
มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนนะครับ

ซึ่งเมื่ออายุเกินก็เข้ากฎกตรที่สามารถยกเว้นได้
ถ้า คณะกรรมการได้พิจารณามองเห็นแล้วว่ามีเหตุผลและความจำเป็นนะครับ
เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่ามีคณะกรรมการมีกระบวนการแล้วก็มี การคัดเลือกตามขั้นตอนอยู่แล้วนะครับ

ไม่ได้เกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเรินรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่ากระบวนการตามขั้นตอนเนี่ย มันก็เป็นไปตามกระบวนการอย่างถูกต้อง
แต่เดี๋ยวจะตรวจสอบให้อีกทีนึง ค่ะ
ทางด้าน พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตรนะฮะ
โจ๊กนะครับ หลังจากเมื่อสองสามวันก่อนไปสอบปากคำ
ตำรวจโทยิงกรสะสิมานะครับ
วันนี้เปิดเผยเพิ่มเติมกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
บอกว่าสิบตำรวจโทยิงกรสะสิเนี่ย
ให้การว่าณขณะนี้อายุ สี่สิบสี่ ปี
จบการศึกษาปวสพาณิชยการแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
แล้วใช้วุฒิสมัครรับราชการตำรวจเมื่อปี สองพัน
โดยมีผู้ใหญ่พาไปฝากเข้ารับราชการ
นี่ไงยอมรับว่ามีผู้ใหญ่ฝาก

บอกสมัครเข้ามาถูกต้องตามขั้นตอนผ่านเกณฑ์คุณสมบัติ
กฎระเบียบพิเศษที่อายุเกิน

ค่ะ

บอกว่าเนี่ยฟังจากปากกรศาสิเขาบอกว่าอย่างนี้
หลังจากที่มีผู้ใหญ่พาไปฝากเข้ารับราชการเนี่ย
ต่อมา สิบตำรวจโทยิงกรสะสิเนี่ย
ที่ให้การเพิ่มเติมเนี่ยบอกว่าได้ช่วยเหลือพาผู้เสียหาย

แล้วนำตัวมาเป็นคนรับใช้ส่วนตัวที่บ้านที่ราชบุรี
แต่ยังไม่ยอมเปิดเผยวิธีการพามาว่าพามาได้ยังไง
ค่ะ โอ้โฮ งั้นแปลว่าผู้ใหญ่คนนี้ต้องใหญ่มาก ๆ นะคะ
ฝากเข้าทั้งตำรวจฝากเข้าทั้งทหารและสามารถดึงตัวทหารให้มารับใช้

นี่ฮะ ส่วนเรื่องขอตัวไปช่วยราชการที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าที่ชายแดนใต้
แล้วก็เป็นผู้ประสานงานประจำตัวของสวคนหนึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่า
บิ๊กโจ๊กท่านเนี่ยท่านยังไม่เห็นเอกสารยืนยันนะ แต่ทางกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าท่านยืนยันแล้ว
แล้วก็ส่งเรื่องคืนตัวมาที่สันติบาลแล้ว ทางสวยังไม่มีใครออกมายืนยันอะไรเลย
เราก็เลยถาม พลตำรวจโทสุรเชษฐ์นะครับบอกว่าจะให้ความมั่นใจกับสังคมได้ไหม
ว่าคดีของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิจะไม่จบแบบเงียบ
โจ๊กบอกรอดูได้เลยตอนนี้แจ้งข้อหาต่างไปเนี่ยที่โดนไปในขณะนี้
อัตราโทษสูงถึงยี่สิบปีนะฮะจำคุก
ถึง ยี่สิบ ปีหรือตลอดชีวิตด้วย
มีการอ้างว่าป่วยจิตเวทอย่างนี้ค่ะจะมีผลทางคดีไหม
ตามกฎหมายเนี่ยถึงแม้ว่าจะบวชเป็นธุรกิจก็ตามเนี่ยก็ต้องรับโทษ
วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคจิต ก็ไม่ได้หมายว่าจะพ้นผิด

คือไอ้ทางคดีทำร้ายร่างกายอะไรกันก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลที่ทำร้ายกันนะ
ใช่แต่คดีไอ้กระบวนการต่างที่มันมีเงื่อนมีปม
แล้วมันมีจุดให้ตั้งข้อสังเกต
อย่างน้อยก็เรื่องของตำรวจเรื่องของทหารเรื่องของสมาชิกวุฒิสภาอีก